ที่รัฐบาลจะทำงานได้อย่างเต็มรูปแบบเนี่ย
ต้องแถลงนโยบายรัฐบาลต่อที่ประชุมรัฐสภาก่อนนะฮะ ค่ะ

วันนะฮะสิบเอ็ด สิบสองกันยายนวันนี้วันแรก
นี่เขายังแถลงกันอยู่ไหมคะเนี่ยยังคุยกันอยู่ไหม

วันนี้ เข้าสภา ครั้งแรกใน ชีวิตเหมือนกันตามที่ ได้มีประกา

นี่ฮะ มาแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับ

เริ่มต้นด้วยการพูดถึงนโยบายในภาพรวมห้าสิบสองนาที
บอกว่ารัฐบาลเนี่ยมีนโยบาย เร่งด่วนอยู่ สี่ เรื่อง คือพักหนี้ เกษตรกร ลดค่าไฟฟ้าก๊าซหุงต้มและ น้ำมัน ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม เราจะใส่เงิน เข้าไป ในระบบ เศรษฐกิจอย่างทั่วถึง และกระจายไปรวมถึงการหารือแนวทางการจัด ค่ะ
ยกเว้นการเก็บค่าธรรมเนียมวีซ่านักท่องเที่ยวกลุ่มประเทศเป้าหมาย
แล้วก็แก้ไขรัฐธรรมนูลให้เป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นโดยไม่มีการแก้ไขหมวดพระมหากษัตริย์
ถ้าเรื่องนโยบายเศรษฐกิจวันนี้พรรคก้าวไกลนะฮะสสพรรคฝ่ายค้าน คุณสิริกัญญาตันสกุล
วันนี้ขึ้นอภิปรายเลยบอกผิดหวังกับนายกรัฐมนตรีมาก ขึ้นมาด้วยคำว่าผิด
แต่คำแถลงนโยบายรัฐบาลดูเลื่อนลอยไม่กล้าสัญญาหรือว่ากำหนดอะไรที่เป็นรูปธรรม
เหมือนเป็นเพียงแค่คำอธิษฐาน
ตอนหาเสียงนะคะพูดว่าพักหนี้เกษตรกร สาม ปีรายได้ดี สาม เท่า
พอมาอยู่ในเล่มนี้บอกพักหนี้ตามความเหมาะสมรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะ
ตอนหาเสียงบอกว่าค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวันปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
มาวันนี้ในเล่มนี้บอกค่าแรงขั้นต่ำเป็นธรรมและเงินเดือนที่เป็นธรรมนะคะ
กล้าแตะเรื่องยากๆที่จะต้องแก้ปัญหาที่ต้นต่อ
ฉันคิดว่าตอนท่านหาเสียงเนี่ย ท่านกล้าหาญกว่านี้มากค่ะ ขณะเดียวกันวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับทั้งสสสวนะฮะ สมาชิกรัฐสภาก็อภิปรายกัน โดยเฉพาะมุ่งเน้นไป เกี่ยวกับเรื่องของนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท อ่าซึ่งต้องใช้งบถึง ห้าแสนกว่าล้านเนี่ย นะฮะทั้ง โครงการ เนี่ยนะครับ ก็ ทำให้ นาย รัฐมนตรี คุณเศรษฐา ทวีสินซึ่งเป็น รมากไปที่ดิฉันที่กล่าว ไปเนี่ย มัน คุ้มค่าค่ะ กำลังใจให้ ท่านต้องทำงาน หนักเพื่อ บริหารความคาดหวังของ เกษตรกรทั่วประเทศัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังด้วย
แล้วก็คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ก็ ต้องลุกขึ้นตอบข้อชี้แจงของสมาชิก รัฐสภานะครับ ที่อยู่ในกระเป๋า ดิจิทัลได้เพราะฉะนั้นหลักคิดของนโยบายนี้ในประเด็นแรก มีบางคนบอกว่า อยากให้ยกเลิกการ ใช้รัศมี สี่ กิโลเมตร ผมเรียนอย่างนี้ครับ เศรษฐกิจภูมิภาคต้องการการกระตุ้น ถ้าเกิดคนที่มี ถิ่นฐานอยู่ที่จังหวัดใดก็ควรกลับไป
ใช้ที่นั่น มีเวลาหกเดือนครับ กลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องทำให้สถาบันครอบครัวแข็งแกร่งขึ้น
เราจะไม่มีการแตะต้องทรัพย์สมบัติของชาติ
ไม่ว่าจะเป็นกองทุนวายุพัก กองทุนบำเน็ตบำนานข้าราชการ
และเราจะไม่มีกระบวนการที่เข้าไปแตะต้องมัน
และเราไม่ได้เริ่มแม้แต่จะคิด
ที่ประชุมรัฐสภาวันนี้นะฮะ
ณขณะนี้ยังคงอภิปรายกันอยู่
น่าจะเป็นอีก นี่อันนี้คือล่าสุดภาพสดณขณะนี้จากทีวีรัฐสภานะครับรัฐบาลชุดนี้

เดี๋ยวรอฟังกันเพิ่มเติมกันแล้วกันนะฮะ ตามกันนะคะ